เอาเป็นว่านะคะเรามาดูกันต่อกับคู่รักคู่นี้เลย
เป็นสาวสวยเหมือนกันสำหรับเอสเตอร์สุปรีรีลานั่นเองนะคะ
เคนภูมิเห็นว่าระยะหลังมานี้เขาออกงานคู่กันค่าตัว
ไม่รู้พุ่งปรี๊ดไปถึงไหนแล้วพี่แจ๊คเล่าสิ
นะคะรวมไปถึงนะคะที่เขาบอกว่าทางพ่อแม่ไม่ดูขาเอสเตอร์

ตายแล้วคุณผู้ชมนี่น้องไม่สบายหรือเปล่าคะ

ตายแล้วเขาจะโต้อัพค่าตัวหนักหนาสาหัสนี่จริงหรือเปล่า

เริ่มโอเคมากแล้วครับตอนนี้ก็เหมือนเราก็ทำมาเข้าเดือนที่สองแล้ว
ก็รู้ระบบแล้วแล้วเราก็ทำกันเองมันก็มันก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยก็ดีครับ
ส่วนมากมีอะไรก็ค่อนข้างปรึกษากันก็คุยถ้ามันมีปัญหาก็ต้องคุยตรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเราจะมาแบบแสดงไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ มันก็คนอื่นเขาก็มีธุรกิจอะไรเงี้ยเราเองก็อยากมีบ้างเท่านั้นเอง
บัญชีคู่เพื่อให้เรารู้เงินเข้าออกครับผม ไม่ใช่เป็นบัญชีสินสอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆเป็น
บัญชีร้านนะครับ ครับ ไม่มีครับ แล้วมีบัญชีสินสอดหรือยังคะตอนนี้ พี่เคนบอกว่ามีบัญชีร้านอะไรอย่างนี้
ร้านที่ว่าคือร้านธุรกิจกาแฟนั่นเองค่ะทั้งคู่ออก
ตัวเลยว่างานนี้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอย่าง

ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องเคลียร์เพราะว่าเมาส์หนักมากพี่แจ๊คบอกว่า

ไม่ไหวแล้วย้ายหนีเลยจ้าย้ายกลับไปต่างจังหวัดนะคะ
แล้วก็ทั้งคู่ก็ยืนยันคำตอบเดิมอีก

ผมผมกับแม่มีความสุขแล้วแค่นั้นพอครับ
ก็ไม่รู้จะตอบอะไรเลยค่ะ

เป็นเรื่องแบบไม่รู้อยู่ดีก็ลอยมา

กับการที่แบบมีข่าวแบบนี้

อย่างที่บอกแม่พี่ก็ไปไปมาอยู่ต่างจังหวัด

ค่ะ คุณแม่ไม่ปลื้มว่าที่ลูกสะใภ้อะไรอย่างงี้เลยไหม โอ๊ยไม่ไม่ไม่ไม่ค่ะ หมายถึงยังไงนะคะ ไม่ ไม่มีเนาะ

ค่ะ สรุปแล้วก็ไม่จริงนะคะ

ค่ะแซ่บจริง ๆนะคะ ก็ส่งกันมาได้เรื่อยๆ สวัสดีทุกท่านที่ทักไลน์เข้า
มาแล้วกันนะคะส่วนเรื่องน้องเอสเตอร์อย่างที่บอกไปมันเป็นข่าวแบบลมเพลลมพัด